ว่าพี่เต๋าสมชายเนี่ยแกใจฟูสุดนะคะ
หลังจากที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนน้องสุขใจ
ได้เล่นละครเวทีไงนี่นะคะ

ยกบ้านมาเชียร์แล้วลูกสาวโตแล้วอะ

ลูกสาวนะคะน้องพอใจค่ะ
คือพี่เต๋าสมชายก็บอกว่าจริงตอนมาแคสติ้งนะ
ตอนที่ลูกชายน้องสุขใจมาได้ละครเวทีเรื่องนี้
ไม่ได้เส้นสายนะมาเองเลย

คุณผู้ชมดูซะก่อน ถูกต้องนะคะ
คือตอนนั้นพี่เต๋าอยู่ต่างประเทศ

แล้วก็แบบให้แคสเองแล้วก็ได้ด้วย
นะคะแล้วก็คนเป็นพ่อก็ภูมิใจเนอะ
เพราะว่าหลายคนชื่นชมนะคะว่าน้องสุขใจเล่นดีมากค่ะ

เพราะว่าตอนพ่อเต๋าถามตอนหน้าแม่บันเทิงไทยรัฐเนี่ย

น้องใหม่ลูกไม้หล่นใต้ต้นของพ่อเต่าสมชายกันหน่อยค่ะ
เอาจากใจเลยนะแจ๊คคือเมื่อเช้าเนี่ย
ตอนพี่อาบน้ำแล้วก็แบบจะแต่งตัว
แล้วก็หยิบเสื้อมาถามเมียว่า

วันนี้ฉันจะต้องแต่งตัวไปดูลูกเล่นละครจริงเหรอวะ
แล้วผมก็ถามลูกสาวว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยมีงานให้หนูแสดง
หนูแสดงไหม ได้ ชอบ หนูชอบไหมหนูชอบไหม แต่หนูเป็นแจ็คแฟนฉัน

ค่ะก็น่ารักทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งน้องสมใจแล้วก็สุขใจ ค่ะ ใช่ เป็นอะไรอะเสียงเครือๆแบบว่าเห็นหลานเติบโตแล้วแบบว่าซึ้ง

นะคะมากันตั้งแต่เล็กแต่น้อยคุณผู้ชมค่ะ